สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
เอาละฮะและแน่นอนวันนี้เป็นวันที่พระราชทานเพลิงศพของพี่ตัวสรัญยูวงกระจ่างนะครับ
ทางไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดอยู่ที่วัดนาคปรก
ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นก่อนที่เราจะเล่าเรื่องอื่นต่อเราขอตัดไปที่วัดนาคปกกันก่อนแล้วกันนะฮะ ครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดนาคปรกนะครับ
วันนี้ก็เป็นงานพระราชทานเพลิงศพคุณตัวสลันยูนะครับ
ก็มีคนไปร่วมงานกันเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับ

ก็จะมี คุณแตงภูสิทธิ์ไร้ทอง ก็จะบรรเลงเป็นแซ็กโซโฟนนะครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนว่า พี่ตัวสรรยูได้จากโลกนี้ไปแปดวันแล้ว
ซึ่งก็ถึงวันที่จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพนะฮะ
ของพระเอกผู้ล่วงรับไปแล้วที่วัดนาคปกเขตภาษีเจริญเนี่ยแหละนะฮะ
ขณะที่บรรดาผู้ใหญ่ทั้งในแล้วก็นอกวงการบันเทิงรวมถึงเหล่านักแสดง
มาร่วมส่งวิญญาณพี่ตัวเป็นครั้งสุดท้ายกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
อันนี้คุณอิงดาวทันจันทร์นะฮะรออยู่ที่วัดนาคปก
เดี๋ยวเราอ๋อเราได้รายงานมาแล้วนะฮะที่

ก็มีการจัดเตรียมสถานที่ประกอบพระราชพิธีเพลิงศพนะฮะของพี่ตัว
ดอกไม้อย่างงดงามแล้วก็จัดพื้นที่ให้สื่อมวลชน
พี่น้องประชาชนเนี่ยที่มาร่วมไว้อาลัยครั้งนี้นะครับพี่
หัทยาพร้อมด้วยกับพี่เอกธเนศวรังกูนุเคราะห์
ซึ่งอย่างที่พี่หนุ่มเคยบอกว่าเป็นพี่ชายแท้ของพี่ตัวเลยได้เปิดใจนะฮะ
บอกว่ารู้สึกตัวเองเนี่ยใจหายแต่เชื่อว่า พี่ตัวยังอยู่กับเธอแล้วก็
ลูกๆเสมอจากนี้ ก็จะสานต่อเรื่องงานที่พี่ตัวรักแล้วก็พี่เอกรับปาก
ว่าจะดูแลหลานให้ดีที่สุดฮะ นี่ นะฮะเรามีสัมภาษณ์ แต่สำหรับใจ ก็ ก็ใจหาย
ก็ใจหาย มันก็ต้องบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยเรายังมีหนังหนัง เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ก็ ก็ปล่อยปล่อยให้เป็น
ธรรมชาติถ้าน้ำตาจะไหลก็ไหลแล้วเดี๋ยวก็ก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ต้องสู้
ถ้าจะทำให้ตัว ที่รู้สึกว่าต้องทำนะก็คือ เรื่องสำคัญที่สุด
น่าจะเป็นเรื่องดูแลหลาน สองคนหนุนหนังแล้วแล้วก็เปิ้ล เราจากกันแค่ร่างกาย
ท่านผู้ชมฮะหลังจากการให้สัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลแล้วก็พี่เอกก็
ได้มีพิธีทางศาสนานะฮะโดยท่านววชิระเมธีหรือท่านมหาวุ
ชัยวัชิระเมธีนะครับได้แสดงธรรมจากนั้นก็มีการแสดง
อะไรสี่ชุดครับชุดที่หนึ่งเป็นการขับร้องเพลงของสถาบันของ
เพื่อนพี่น้องชาวสวนกุหลาบชุดที่สองอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
เป็นเดี่ยวแซ็กโซโฟนของพี่แตงภูสิทธิ์นะฮะต่อด้วยการขับ
รำนำบทกวีปิดท้ายที่พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย พี่ตู่ร้อง

ทอดผ้าบางสกุลต่อนะฮะเรียกว่าวันนี้
เหล่าคนบันเทิงทุกรุ่นต้องเรียกว่าทุกรุ่นจริงนะครับคน

ก็ไปดูนะฮะก็การจากไปของพี่ตัวก็ว่าวันนี้ดาราทุก
เพราะเขาเป็นผู้กำกับเป็นผู้จัดของละคร
ทางหลายหลายช่องด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่กันอยู่มานาน
อยู่มานาน แล้วก็จะอยู่กับทุกรุ่นนะเนี่ยหลายรุ่นเนี่ยนะฮะ
เขาก็ได้ไปกัน ฮะผมก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัว
ของพี่ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเปิ้ลหัทยาน้องหนุนน้องหนา
แล้วก็พี่เอกธเนศด้วยนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่า มีหนังสือนะครับ
เป็นหนังสือในงานของพี่ตัวเนี่ยได้ที่คนได้มาเนี่ย
แล้วก็ได้อ่าน คำอำลาอาลัยของทางพี่เปิ้ลหัทยานะครับ
ทุกคนก็แบบ เศร้าใจนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินต่อไป
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งรถเมย์ก็น่าจะเป็นละครเรื่องสุดท้ายใช่ไหม
ที่รถเมย์เล่นกับพี่ตัวถือว่าเป็นละครของพี่ตัวเรื่องสุดท้าย
ก็รถเมย์นี่แหละกำลังเล่นอยู่ด้วยนะฮะ คือหมายถึงว่าพี่ตัวกำกับ
ไม่ได้เล่นด้วยกัน หรือว่าไม่ไม่พี่ตัวกำกับเขาเป็นผู้กำกับเขาเป็นผู้จัดมาสักระยะหนึ่ง
เขียนบทเองด้วย เขาบอกเขียนบทดีมากด้วย ครับ เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของกลุ่มเครือญาติเจ็ดคนนะครับที่ไปข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กหญิงป หก อายุ สิบสอง ปีนะครับล่าสุดวันนี้นะครับก็คุณแม่ของสองเด็กชายนะครับ
ก็พาสองเด็กชายนั้น ไปรับทราบข้อหานะครับแล้วก็บอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
ว่าลูกตัวเองนั้นจะทำนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ
จากกรณีญาติพาเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีนะครับเดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองสุพรรณบุรี
หลังถูกกลุ่มชายซึ่งเป็นเครือญาติกันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ทำการข่มขืนมานานกว่าสองปีนะฮะจนกระทั่งเด็กหญิงนั้นมีอาการปวดท้อง
พี่สาวก็เลยพาไปหาหมอนะครับก็พบว่าน้องนั้นถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ต่อมาครับทางเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดห้าคน
ส่วนอีกสองคนครับเป็นเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็สิบสี่ปี
ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ล่าสุดนะฮะวันนี้ครับที่สพเมืองสุพรรณบุรี
ผู้ปกครองครับก็ได้นำเด็กชายสองคนพร้อมทีมที่ปรึกษาฝ่าย
กฎหมายเข้ามอบตัวนะครับกับทางร้อยตำรวจเอกกาลสินปากวิเศษนะครับ
ซึ่งท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพเมืองสุพรรณบุรี
เพื่อให้มีการสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาในคดีข่มขืนเด็กหญิงเอนามสมมุตินะฮะ
อายุ สิบสอง ปี เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ
ก่อนนำตัวเด็กทั้งสองคนนั้นไปพิมพ์ลายนิ้วมือและให้ผู้ปกครองนั้นพากลับบ้านนะครับ
เพื่อรอไปพบกับทางทีมสหวิชาชีพอายการที่ศาลนะฮะ
เด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป
ส่วนเรื่องของการประกันตัวนะครับขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ทางด้านผู้ปกครองของเด็กชายทั้งสองคนเปิดเผยนะครับว่า
ไม่เชื่อนะครับว่าลูกนั้นจะเป็นผู้กระทำอย่างแน่นอน
วันนี้นะครับมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ ดำเนินการตามขั้นตอน
ส่วนเรื่องของทางครอบครัวทุกคนนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นนะฮะ
จากได้พาลูกชายมามอบตัวแล้วเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง
ซึ่งความจริงจะเป็นยังไงเนี่ยวอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสินนะครับ
รอกระบวนการทางกฎหมายซะก่อนอันนี้คือทางฝั่งของผู้ปกครอง

เรื่องราวคือมันก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจับตามองด้วยความเป็นยังเป็นเยาวชนกันหมด

คือทั้งหมดเจ็ดคนห้าคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อีกสองคนเนี่ยเป็นเยาวชน
เยาวชนเนี่ยมี สิบสี่ ปีคนหนึ่ง สิบเอ็ด ปีคนหนึ่ง
ปีเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของน้องเออายุสิบสองปีด้วยนะ
เป็นหลานนะไม่ใช่เป็นเป็นหลานนะเอเนี่ยเป็นน้านะ

แต่ว่าตัวเด็กอายุสิบสี่มีศักดิ์เป็นพี่เป็นลูกพี่ลูกน้อง

ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเครือญาติทางฝั่งของพ่อบุญธรรม
นะครับก็จะมีคนนึงเนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นลุงเขยเป็นน้าเขยนะฮะคนหนึ่งเนี่ยเป็นพี่เขย นะครับ อืม
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องหนึ่งคนลูกพี่ลูกน้องทั้งหมดสองคนนะ

ก็เขาว่าอย่างนั้น ทางตำรวจก็ว่าอย่างนั้น
เพราะว่ามีเรื่องของการจับตัวไปเรียบร้อย
ก็คือตั้งเป็นผู้ต้องหาไปเรียบร้อย นั่นแหละ
แล้วก็ในมุมของตัวเด็กเองเนี่ยก็
ตอนนี้ก็คงจะต้องย้ายออกจากพื้นที่เหมือนกัน
นะฮะเพราะว่าตามข่าวที่บอกมาที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยนะ
ก็หลายคนก็กังวลใจ
เพราะว่าทางครอบครัวของฝั่งสายนี้

ที่ทางเด็กแล้วก็ทางป้าของเด็กเนี่ยไปแจ้งความ

ก็ต้องไปตามดูต่อไปว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะว่า
คือ รู้สึกจะมีบางอย่างยังไม่ค่อยตรงกับข้อเท็จจริงบางบางเรื่อง
ตอนนี้ได้มีการนำตัวเอานำตัวของเด็กเนี่ย
มาตรวจที่สถาบันนิติเวชที่ทางโรงพยาบาลตำรวจแล้ว นะครับ
ว่าข้อที่จริงตกลงเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบเออมันก็ว่ากันไป

ทำไมสมัยนี้หรือว่ามันมีมานานแล้วที่แบบมีการข่มขืน

มันก็เลยแบบว่าก็เลยรู้ข่าวได้เร็ว

อีกข่าวนี้กำลังจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก

แหละเถียงกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกัน ลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายยายอีกนะฮะแล้วก็
ไม่มีใครเข้ามาห้ามโดยระบุข้อความว่าดูเอาเลยคนที่วันมันดีเลี้ยงพ่อเลี้ยงน้อง นะฮะขยันทำ นี่นี่นี่
หากิน มันไม่ มันเป็นคนยังไงชั่วขนาดไหนทำกับคนแก่ที่ขึ้นชื่อว่ายายแท้
ของตัวเองได้นี่ดูดูดู ยายก็สู้นะน่ะ ไม่แต่ยายก็แก่แล้วไหม

พี่ฝนเอาเลย บอกแม่อูโทรบอกแม่ให้บอกแม่อูให้ขึ้นมาดู คือกองเชียร์มีด้วย
กองเชียร์เนี่ยแหละ แทนที่จะ จับแย่ โอเค
ไม่ห้าม กูโทรบอกแม่อูให้ขึ้นมาดู เร็วๆให้ไว นั่นคือ
ยายใช่ไหม ยายฮะยายยายกับหลาน อะ เขาระบุข้อความ
เลยว่าไม่มีใครเข้ามาห้ามเอาตรงตรงคนวิภาควิจารณ์ว่าไอ้คน
เชียร์น่ะอย่างน้อยคนเราอายุมากขึ้นมันก็นึกออกป่ะทุก
อย่างร่างกายมันก็ถดถอยแล้วอะ แล้วที่สำคัญเป็นยายแท้ๆของตัวเอง คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ห้ามฮะแล้วคนที่อยู่ในเหมือนสะใจหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักนั่นยายนะเลี้ยงมาตั้งแต่
เด็กจนโตพอโตมาแล้วทำกับยายแบบนี้เหรอจิตสำนึกความ
เป็นคนยังมีอยู่ไหมอันนี้คือคอมเมนต์ที่เข้ามาอายแทน
ปู่แทนย่าแทนโคตรเง่าแทนอนะฮะอย่าไปว่าวสูงไผ่ฟังเออแบบ
เป็นภาษาเหมือนประมาณอย่าไปเล่าให้ใครฟังเด้อว่าเป็นคนนามสกุลอะไร
อับอายชาวบ้านชาวช่องเขา อืมก็คือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ก็เป็นเพราะว่ายายเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้าอยู่

หลานเนี่ยก็เหมือนกับตะโกนต่อว่า

เสร็จปุ๊บยายแกก็เหมือนแบบสวนกลับอะ

เสร็จก็มีการแบบทะเลาะตะโกนข้ามไปมา

ก็เลยเนี่ยเกิดภาพนี้ขึ้นมาทะเลาะกัน

ที่สำคัญไปกว่านั้นหลังจากนั้นแม่ของเด็กขึ้นมาแม่ก็ไปแจ้งความยายซึ่งเป็นแม่ตัวเองด้วย

ใช่ไหมเพราะยายเขาบอกจริงอย่างที่พี่หนุ่มพูด ไม่งั้นจะมาดิ้ง
ซึ่งคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยก็คือโอเคผู้เป็นหลานอีกคนของยายได้ระบุว่า
ผู้หญิงในคลิปมันเป็นหลานแท้ของยายซึ่งไม่ใช่คนเดียวที่ทำร้ายนะฮะ
แต่ลูกแท้ของยายก็ร่วมมือด้วยขณะที่แม่ของตนเนี่ยดูแลยายอยู่
ซึ่งจากการทะเลาะวิวาสเนี่ยก็ยายก็ได้รับบาดเจ็บไปแหละ

แต่ปรากฏวันนี้มันเป็น เสียง สองด้าน มันเสียงแตกเหมือนกันที่พี่หนุ่ม ก็พูดว่าเออยายยายเมาอะ แล้วตะโกนหาหลานก่อน ไม่มี แรงสู้ อ่า สองด้านสองด้าน

การที่มีครอบครัวที่มีคนแก่มากอยู่เนี่ย

เธอเคยมีอยู่ด้วยกันไหมยี่สิบสี่ชั่วโมง

มันจะมีแบบอารมณ์ของการที่ขี่บนพูดมาก

ช่องว่างระหว่างวัยมันจะเกิดขึ้นทันที

แต่คนแก่เขาก็จะแบบว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ

อย่างนั้นอย่างแม่ดิฉันนี่อายุเก้าสิบหกเธอคิดดูสิ
โอ้โหแบบว่าสุดเลยบางทีมันกลับไปเหมือนเด็ก
นึกออกมานั่นแหละเป็นธรรมดาเนอะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องนะคะ
สำหรับการแถลง ไทยเนี่ยนะคะได้พบผู้ติดเชื้อนะคะ หกราย

แพทย์หญิงพันประพายงตระกูลนะฮะ
ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบคเนี่ยนะคะ
แถลงสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่หกรายนะคะ
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านไปแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แปดสิบหก รายค่ะ
แต่ว่าไม่มีไม่พบมีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิมนะฮะ

ทั้งนี้เนี่ยผู้ป่วยใหม่ทั้งแปด เอ่อ ทั้งหกรายเนี่ยนะคะ
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ
ซึ่งเดินทางมาจากประเทศซาอุดิอาระเบีย
รายเป็นนักศึกษาชาวไทยอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ปี
ตรวจหาเชื้อในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงนะฮะ
อายุ ยี่สิบหก ปี เดินทางมาจากประเทศอินเดีย
มีอาการไข้สูง สามสิบแปดจุดห้า องศาค่ะ
ตรวจหาเชื้อในวัน นี้นะคะ

ก็พบว่ามีเชื้อไวรัสโควิดอยู่ค่ะ

ในส่วนของการรายงานการติดเชื้อในประเทศ
ก็คือในประเทศของบ้านเราเนี่ยนะคะ
ก็มียอดเป็นศูนย์นะคะ

เหลืออีกวันนึงอะแต่ในขณะเดียวกันคนกำลังจะถามว่าเฮ้ย
เราจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อวัคซีนเราเข้ามาแล้ว
คนไทยเราทำการวัคซีนถ้าสมมุติเราเห็นเงินกู้บางส่วน
วันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ก็คือเอาจริงเป็นน้องชายของคุณเนวินชิดชอบเนี่ยแหละนะฮะ
ซึ่งวันนี้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เขาเปิดเผยเลยว่าจากการหารือร่วมกับหมอหนู
หรือคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
พบว่าขนาดนี้คำถามที่คนไทยถามว่า
วัคซีนของไทยที่จะพัฒนาเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
เขาบอกความคืบหน้าในการคิดค้น

ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
วันนี้ก้าวหน้าไปไกลแล้ว

ตอนนี้เราผ่านขั้นตอนในการทดลองกับลิงมาแล้ว

หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงของการทดลองกับคนแล้วล่ะ
อันนี้คือวัคซีนที่คนไทยคิดกันเองเนี่ยนะฮะ
การทดลองกับลิงค่อนข้างจะออกมาเป็นผลดีผลดีแบบ

แต่ขนาดเดียวกันก็จะต้องหาอาสาสมัคร

วันนี้ก็จะต้องหาวิธีการทดลองกับคน

จากการหารือวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ได้สั่งการให้คุณอนุทินเนี่ยเป็นผู้ทดลองคนแรก
คุณอนุทินจะเป็นคนทดลองคนแรกสำหรับไอ้วัคซีนโควิดเนี่ย
ซึ่งคุณอนุทินก็บอกพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร
เพื่อทดลองวัคซีนโควิดสิบเก้าด้วยตัวของเขาเองเหมือนกัน
แล้วหมายถึงว่าไม่ได้เป็นแล้วทดลองแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
ทำไมคนที่ติดอย่างนี้ห้าลายหกลายอย่างนี้ทำไมน่าจะเป็น

นี่คือคนที่ยังไม่เคยเป็นไงฮะแล้วก็ฉีดวัคซีน

พอมีภูมิไปตรวจแล้วมันก็เลยเห็นว่ามีภูมิขึ้น

แต่เราคนนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้อธิบายไงว่า

วันนี้กับลิงอะ เพราะพอไปตรวจแล้วลิงมีภูมิคุ้มกัน
ลิงมันมีภูมิแต่คราวนี้กับคนเนี่ย

บางคนไปฉีดวัคซีนปุ๊บตัวใหม่ตัวอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้ากระทรวง

ฉีดวัคซีนโควิดคนแรกที่คนไทย

พักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ขับหลวงปู่เดือนชัย
ต้องออกต้องออกเดี๋ยวกลับมานะฮะ สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำบีไนซ์ปกป้องผิวให้สะอาดมั่น
ใจแบบดับเบิ้ล อะกลับมากัน
ไปดูกรณีของคณะสงฆ์มุกดาหาร
ขับหลวงปู่เดือนชัยพ้นจังหวัดนะฮะอ่า

นะและชั่วทำดี ผลสุดท้ายพ่อแม่
อาจารย์ก็ต้องรับสังขารไป เห็นไหม แต่หมดแล้วก็เดียว
หัวเป็นวันๆพอรับประทานหลังจากนั้นก็ดูดบุหรี่กินกา

ของข้าพเจ้านี่เองอาตมานี่เอง อยู่เมืองเลยเดี๋ยวนี้เป็นโรคของตายข้างข้าง นี่นะน้ำซิวบ่อทราย แม้แต่วัวควายปรมาติก็กินมาถ้าฉันรู้เลขรู้หวยพระตรงนี้ว่ารู้มาแล้ววันที่หนึ่งยอม
จริงแล้วหลวงปู่เรือนชัยเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นหนึ่งในที่เรียกว่า

ไปซื้อหวยกันแล้วถูกสองงวดติดแล้วนะฮะ
เพราะว่าหลวงปู่แกลงพื้นที่ที่มุกดาหาร
แล้วก็ไปเรื่องของน้องชมพู่
ก็คือหลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโย
เป็นเจ้าวาดวัดถ้ำจานครูหินภูต่าง
เอาโทษนะ ครูภูหินต่างที่มุกดาหาร

ล่าสุดวันนี้คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
ได้ออกหนังสือคำสั่งคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
เรื่องให้พระเดือนชัยธรรมวิจโย
ออกนอกพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ด้วยพระเดือนชัยนะครับสังกัดวัดป่าสัทธาธรรม
ถ้ำหีบนะฮะที่ได้พำนักอยู่ที่พำนักสงถ้ำจาน
ครูภูหินต่างโอ้โหเรียกยากนะครับขออภัยคุณผู้ชมนะครับ
มีความประพฤติไม่ควรแก่สมณเพศ

แสดงตนสื่อทางวิญญาณ
แล้วก็มีเจตนาจะโฆษณาตนเองออกสื่อต่าง

กฎระเบียบคำสั่งแล้วก็ประกาศของมหาเถระสมาคมเนี่ยนะครับ
ทางเจ้าคณะปกครองในท้องที่ก็เนี่ยแหละฮะเข้าไปตักเตือน
แต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลนะฮะสุดท้ายแล้วก็เชิญอเปหีออกไปนะครับ
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยดีงามนะฮะอาศัยอำนาจ
ตามความในข้อสิบห้าแห่งกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่ยี่สิบสาม
ก็เนี่ยแหละครับอะลองฟังดูอีกทีนะ ท่านละเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ให้ขนลุกแล้ว มาหัน มาหัน มาหัน มาหัน มาหัน มาหัน มาหัน มาหัน
นอนอย่างนี้นี่นะฮะ เป็นไร
ลงแรงไม่ได้เดี๋ยวหัวแตกต้องค่อยลง
อันนี้คืออะไรไม่รู้ใบกระท่อมหรือเปล่าไม่รู้
เป็นไรนี่เป็นไร กวนอะไร นี่ หมุนคอหมุนคอหมุนหมุนหมุนมาหันมาหัน
ไม่หลุดอะไม่หลุดออกไป นี่
แล้วไง เห็นไหมล่ะนั่นไงนั่นไง ตบอะไร

เนี่ยนะฮะก็คือไปให้หงให้หวยนะครับ
ไปบอกปริศนธรรมเป็นเลขต่างนานา

แล้วก็เวลาสวดมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ
เป็นเสียงเหมือนแบบสื่อสารกับอะไรก็ไม่รู้

ก็นี่เขาถึงได้ ถึงได้ไล่ไปนี่ไง

เขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีเนี่ย

แต่ถ้าเกิดเราไปทำให้ความเดือดร้อนให้เขาเนี่ยเขาก็ไม่เอา
เขาก็เลยเชิญให้ให้ออกไป

ก็อาจจะมีคนที่เชื่อไง
เขามีคนที่เชื่ออยู่แล้วไหม มันก็ต้อง
มีอยู่แล้วเหมือนอาจารย์หนูเลยต่ออะไรสมัยก่อน

ไม่ใช่อาจารย์อะไรอะที่ศักดิ์เยอะ

นั่นแหละก็ตามกันไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ

ศรัทธาก็ต้องจะเยอะนะเพราะให้เลขหลายงวดแล้วอะ
โทษมันเป็นการแบบว่ารวบรวมผู้วิเศษเนอะ

ผู้วิเศษไม่เห็นจะทำนาย
ไม่เห็นจะเอาไม่เห็นจะรู้กันสักทีนึงเลย
ในเมื่อเขารู้แล้วทำไมเขาไม่เดินไปชี้เลยแม่

ลุงพลเป็นคน ลุงพลใช่หรือเปล่าอะ ฉันนั่งดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกวันก่อนทำ ผมผมว่าไม่ใช่
ไม่ตอนนี้ก็คือล่าสุดที่ยังมีข่าวออกมาคุณไม่ได้ดู
ที่เขาบอกว่าไปเจอเส้นขนหรือเส้นผม
แต่ทางพิสูจน์หลักฐานเขาเอาไปเช็คอีกที
เขาเชื่อว่าเส้นนั้นมันไม่น่าจะเป็นของน้องชมพู่
ก็ต้องไปดูเป็นใครแต่ว่าลุงพลเป็นลุงเขย
ที่ร้องไห้ดีใจที่ว่าผลที่ตำรวจออกมาว่า

อวัยวะเพศฉีกขาดถูกใช่ไหมคะ แล้วสุดท้าย ใช่
เขาก็เหมือนแบบไปตรวจสอบเขาก็เหมือนกับเรียกไปสอบทั้งหมดนั่นแหละ
ทีนี้ก็ลุงพลในวันเกิดเหตุเนี่ยแกก็บอกแกไปอยู่อีกจุดนึง

คือก็คือมีคนไปเห็นแต่ใช้ความพยานอย่าเพิ่งใช้พยานหลักฐาน
มีคนไปเห็น ตำรวจก็เลยเข้าไปที่บ้านแล้วก็ไปเอาพวกมีดพระ อ่า
ไปเอาพวกกระส่งกระสอบถุงมือต่างนานามา

นี่ล่าสุดเขาก็ไปเอากระสอบมานี่คือเหตุการณ์นี้เมื่อวานเนี่ยอันนี้
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการไปตรวจสอบรถของลุงพลดู
ซึ่งทางลุงพลก็บอกว่ายังไงก็ต้องเจออยู่แล้ว
เพราะครั้งนึงเนี่ยทางหลานเนี่ยก็คือเคยอ้วกในรถ
ซึ่งอันนี้แม่เขาก็ยืนยันแม่ของเด็กก็ยืนยัน

เอาชุดของน้องเนี่ยขึ้นไป

รู้ได้ยังไงว่าน้องเนี่ยเสื้อผ้าไม่ได้ใส่

พ่อแม่เนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนเอาให้เอาขึ้นไป
ไปเจอกลางทางก็เลยพ่อฝากไปให้

เออฝากขึ้นไปเตรียมขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย

ก็พ่อเขาบอกว่ากลัวว่าลูกแบบอาจตอนนั้นไม่รู้ว่าลูกตาย

ลุงพลก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้เพราะว่า

แล้วตอนถอดถอดทรงถอดเสื้อถอดเอา
อะไรอย่างเงี้เขาก็ตอนแรกเขาก็กังวลใจ

แล้วผู้วิเศษทั้งหลายรวมถึงพระเมื่อกี้ด้วย
ไม่เห็นจะเจอเจอต้นต่อผู้วิเศษก็ไป
ปริศนาว่าอะใกล้จะเจอแล้วเดี๋ยวจะมีกลับใจจะเดิม

บอกว่าเสื้อผ้าซ่อนอยู่ใกล้คนใกล้ตัวนั่นแหละ

สุดท้ายนู่นคนไปรอดูหวย

จนได้เลขจนจนถูกงวดเนี้ย อ๋อเหรอ

อยากจะรู้ว่าผู้วิเศษคนไหนเก่งจังเลยวะ
ไปดูสถิติมาข่าวน้องชมพู่คือเรตติ้งสูงกว่าละคร

ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับมันยังไม่จบจริงสักทีไง
มันเป็นแบบภาคต่อไปเรื่อยวันนี้มีตัวละครใหม่มาอีกแล้ว
ผมได้มีโอกาสคุยกับทางทางท่านอดีตรองพบตรนะท่านอาชิรวิทย์เนี่ย
ท่านก็บอกว่า ชุดของคนตำรวจที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ถือว่าเป็นชุดที่เก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ
แล้วเป็นชุดที่เอามาจากทางใต้ด้วยซึ่งแบบเป็นชำนาญป่ามาก
ในการที่แบบแกะรอยหาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังปิดไม่ได้ตอนนี้
ถึงตัวที่คนที่ทำเนี่ยมันยังไม่มี
แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าหนึ่งเด็กจะเดินขึ้นไปเองหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ไงคือตอนนี้มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้เลยว่า

มันก็ตอบไม่ได้ไงมดดำ เออว่าว่ามันจะยังไง อืม
แต่ทีนี้สองอะโอเคก็ตอนแรกทุกคนก็ประเมินกันว่า
น่าจะมีเป็นไปได้ว่ามีคนพาขึ้นไป
อันนี้เราก็ต้องไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครพาขึ้นไปเหมือนกัน
เพราะมันก็ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ว่ามีคนพาขึ้นไปเหมือนกัน อืม
แต่อะครั้งแรกที่คุยคุยผมเคยคุยกับลุง

เด็กเดินขึ้นไปมันมีโข่งโขดหินแบบมัน

แต่ทีนี้ทางชนะสูตรที่แรกเนี่ยทางนิติที่แรกที่ไปตรวจเนี่ยก็คือ
เขาชนะสูตรมาแล้วเขาบอกว่าพิสูจน์มาแล้วว่าน้องเนี่ยเหมือนแบบขาดน้ำ
แล้วก็ฮิสโตกคือเสียชีวิต
แล้วก็ร่องรอยของการถูกข่มขืนอะไรก็ไม่มี

ก็พอไปที่สองก็บอกว่ามีร่องรอยบาดแผลไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้มีร่องรอยการถูกข่มขืนไม่มีเลย

บอกว่ามีร่องรอยบาดแผลที่อวัยวะเพศ
อะไรหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งที่แรกเขาอาจจะมีการพิสูจน์ตรวจอาจจะแบบมีร่องรอย มงกิ่งไม้เกี่ยว

มีร่องรอยอะไรหรือเปล่าเออแต่ทีเนี้ย
เรื่องของการไปบอกว่าโดนข่มขืนเนี่ยไม่มีทั้งสองที่เนี่ย อ่าไม่มี ตัดออกไปเลย ซึ่งอย่างพี่หนุ่มบอกว่าใช้ชุดที่เก่งที่สุดในประเทศแล้วแสดงว่า ต้องไปเคสที่ยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ยากอะก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยอะ
ดีเอนเอหรืออะไรก็มันก็ไม่เจอของใครอะ
วันนี้ แต่ตอนนี้ หรือว่าก็อาจจะสรุปว่าน้องเสียชีวิต
เขาหวังอยู่แค่สองอย่างก็คือหนึ่งก็คือไอ้เจ้าเส้นเส้นผมหรือเส้นขนเนี่ยแหละ

ก็ไม่ต้องไปประเมินกันต่อว่าเป็นอะไรใครยังไงก็ไม่รู้แต่บอกเลยได้แค่นี้
กับสองก็คือต้องหาเสื้อของน้องให้เจอ
เพราะเสื้อของน้องเนี่ยยังหาไม่เจอนะวันนี้เจอแต่กางเกง
แล้วกางเกงเนี่ยพอไปตรวจคราบที่กางเกงก็ปรากฏว่าเป็นของน้องชมพู่เท่านั้นไม่ได้เป็นของใคร
อันนี้คือที่ที่ผมได้มีโอกาสคุยมาทั้งหมดนะ

ก็คือผมว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกพิสูจน์ออกมาด้วยผลของนิติวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่เรื่องของศัยศาสตร์อย่างที่นำเสนอกัน
แต่ตอนนี้ศัยศาสตร์เยอะผู้วิเศษเยอะเนอะ
แต่คนคนดูแบบว่า
ทุกครั้งที่มีกรณีใหญ่อย่างนี้ผู้วิเศษจะออกมาคุณแม่

แม่น่าจะไปแนะนำเขาเพราะคุณแม่รู้จักผู้วิเศษเยอะ
คุณแม่รู้จักตั้งแต่นู่นน่ะพระที่สังขบุรียันถึงนู่นน่ะ

ท่าไหนที่ไปนั่งสมาธินานอะ

บา ครูบาอยู่ในถ้ำ ครูบา เขาอยู่ในถ้ำ

ท่านปิดวาจา เขาปิดวาจาเขาไม่พูดไม่ติดต่อกับใครเลย

ท่านผู้ชมฮะอีกครั้งหนึ่งคนก็ยังปลูกกัญชากันเป็นเรื่องเป็นราว
ทุกวันนี้คุณยังลืมไปหรือเปล่าว่ามันยังไม่ผ่านพรบ

ตอนนั้นคุณอนุทินก็เอาไว้แบบหาเสียงบ้านเราหกต้นมันยังไม่ผ่าน
ตอนนี้แม้กระทั่งการขายเองก็ยังไม่ผ่านจะต้องให้แพทย์พยายามย้ำกันหลายครั้ง
วันนี้ตำรวจกองปราบนะฮะการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นำกำลัง
จับกลุ่มคุณนันทพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีนายนันทพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย
ที่หมู่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ต้นกัญชาปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยสี่สิบเอ็ดต้น
ต้นเท่านั้นยังไม่พอยังมีกัญชาแห้งเนี่ยหนึ่งจุดห้ากิโลกรัม
ปลูกเก่งมากเลยนะ ดูต้นแบบสมบูรณ์มากเลยอะ
ปลูกเก่งจริง คนคนคนปลูกก็ดูลีนลีนนะแม่ อาจจะคงคงแบบว่าฮืดบ่อยอะ
แล้วยังไม่จบนะฮะไอ้ตัวกัญชาน่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
คุณเอ้ยเจอทั้งแบบว่ากัญชาแห้งเนี่ยยังผิดกฎหมายอย่างเต็มที่

เขาปลูกทั้งหมดเนี่ยห้าสายพันธุ์เลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญที่แบบว่าเขาบอกดีที่สุด

เพราะตัวเองไปประกาศขายกัญชาผ่านเฟซบุ๊ก
โดยผู้ที่ซื้อเนี่ยจะต้องโอนเงินผ่านธนาคาร
โดยใช้ชื่อบัญชีธนาคารของผู้อื่นเนี่ยมา

ลูกค้าสั่งซื้อแล้วจะติดสติ๊กเกอร์

มียอดโอนเงินเข้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อข่าวหาผลิต

ผลิตกัญชาจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

มีแบบยำไว้เสร็จเรียบร้อยใส่ซอง

มันปลูกเก่งมันบอกมันควบคุมอุณหภูมิมัน

แล้วที่สำคัญเนี่ยมันปลูกในกระถางคือออร์แกนิ
จริงแล้วอะอืม อ่าอีกเรื่องหนึ่งจะเฮดีหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
เพราะว่ามีการเปิดรับ
นะคะเขาเรียกได้ว่าอ้าแขนรับให้
เข้าประเทศได้ค่ะในวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยนะคะ
สำนักข่าวรอยเตอร์ก็มีรายงานว่าไต้หวันเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุม
พรมแดนเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะ
โดยจะอนุญาตให้นักธุรกิจจากบางประเทศเนี่ยที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะคะ
มีทั้งประเทศนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเวียดนามแล้วก็ไทยเรานี่แหละค่ะ
เดินทางเข้าไต้หวันได้นะซึ่งผู้ที่เดินทางเข้าเนี่ยนะคะ
จะต้องทำการตรวจหาเชื้อ แล้วก็ต้องกักตัวเองนะ
เมื่อมาถึงนะตามมาตรการการป้องกัน ถูกต้อง สิบสี่วันอีกแล้ว
ถ้าไปก็ต้องไปกักตัว ถูกต้องโดยนักเดินทางที่เข้ามาเนี่ยฮะ
ต้องมีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่จะเดินทางไปในขณะที่อยู่ในไต้หวันนะ
คุณจะไปแบบอยู่ๆไปแบบเล่อลาละลาอย่างนี้ไม่ได้นะต้องมีสถานที่อยู่
คุณจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไปที่ไหนแสดงผลตรวจพิสูจน์ให้เราเห็นด้วยนะคะว่า
ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายใน สาม วันก่อนที่คุณจะเดินทาง อื
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าได้รับเชิญมาจากบริษัทในไต้หวันไม่ใช่อยู่ๆจะไปเที่ยวล้านราอะไรอย่างแบบนี้
ดังนั้นผู้ที่จะเดินทางเข้ามาต้องทำการกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันเมื่อมาถึง
แต่ระยะเวลาในการกักตัวอาจจะสั้นลงกว่านี้ได้นะคะหากผู้ที่เดินทางเข้ามาจ่ายค่าตรวจหาเชื้อแล้วก็
ได้ผลตรวจเป็นลบ คุณก็กลับไปคือหมายถึงคุณตรวจจากเมืองไทยไปแล้วใช่ไหม อืม
พอคุณไปถึงที่นู่นเนี่ยนะถ้าคุณเสียเงินเนี่ยเพื่อที่จะตรวจแล้วพบว่าผลเป็นลบ
คุณก็ไม่ต้องอยู่ถึงสิบสี่วันก็ได้นะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะเที่ยวบินระหว่างประเทศที่บินเข้าไต้หวันเนี่ยนะคะก็ได้อยู่
ยังคงดำเนินการภายใต้มาตรการของการควบคุมเขตพรมแดนของไต้หวันแม้ว่าจะมีการลดระดับความเข้มข้นลงไปมากแล้วก็ตาม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่ในการควบคุมของเขาอยู่ดี อาจจะเดินทางไหมล่ะก็เชิญ
แต่สำหรับคนที่หนึ่งเรียนหรือว่าทำธุรกิจคือแต่ว่าถ้าจำเป็น ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องไปหรอก
ก็ต้องไปแต่บริษัทเขาก็ต้องเป็นผู้รับรองนะไม่ใช่อยู่ก็เละเทะไปหรือจะ
ไปได้เลยเป็นทัวร์เข้าไปทัวร์ยังไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดินเที่ยวเล่นไม่ได้
ไปกันหน่อยฮะพี่ม้า เรื่องนี้ดีกว่านะคะ กับปรากฏการณ์ครั้งแรกของเมืองไทย
ที่คุณสามารถจะกำหนดเงินรางวัลแจ็คพอตได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง
คาราบาลใจปั้มครับผุดแคมเปญครั้งยิ่งใหญ่ให้ร่วมลุ้นรางวัลกันอีกครั้งกับแคมเปญที่ชื่อว่า
ลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตฮะเริ่มแรกครับแจกทองคำมูลค่ารวมกว่าสองล้านสองแสนบาท
ใครอยากคว้ารางวัลเป็นล้านล้านขนาดนี้แค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง
ฝาที่เปิดมาอย่าทิ้งนะฮะส่งเลขใต้ฝาไปที่ ไลน์ แอดคาราบาว
แอดคาราบาวเนี่ยนะฮะมีแอดข้างหน้าด้วยนี่ อืม นะครับอะ
แต่แน่นอนนะครับว่ายังไม่พอนะฮะผู้ที่โชคดีนะครับ add ไลน์คาราบาวก็ยังมีโอกาสสมัครเข้ามาเล่นเกม
ชิงรางวัลแจ็คพอตนะครับเงินรางวัลแจ็คพอตเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาทเลยนะ
โดยมูลค่าของเงินรางวัลแจ็คพอตจะเพิ่มจากการส่งเลขใต้ฝานะครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะกติกาการเล่นนะครับก็เอ่อ
รวมถึงรางวัลแจ็คพอร์ตเนี่ยไปดูได้เลยนะครับที่ เฟซบุ๊ก คาราบาวนะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า กันยายนนี้นะฮะก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละครับ
ย้ำอีกครั้งว่าแคมเปญนี้มีให้รุ้นกันถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้แน่นอนฮะ
เท่านั้นเองสิบเก้ากันยาเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งฝาตั้งแต่วันนี้เลยคาราบาลแดง
ช่วงหน้า อเล็กกับ เต้ย เขาบอกว่าเลิกกันละ จริงเหรอ เต้ยกับเล็กเลิก

เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเขาได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อกี้เจอนางเอกหน้าหวานกับไฮโซ
หน้าตีแถวโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยแหละ
ตอนนี้มีข่าวกับไฮโซแรกก็นึกว่าแค่จีบกันขำ
แต่วันนี้เห็นเดินจับมือกันนุ่งนิ่งเดินแทบสิงกันขนาดนั้น
เลื่อนสถานะได้แล้วจ้ะซึ่งนางเอกใส่เสื้อกล้ามคุมแจ็คเก็ต
ส่วนไฮโซเชิดขาวตัวจริงดูดีกว่าในรูปเถอะ
ชนิดหล่อทะลุแมสไปเลยปลอดีใจด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของความคลิกกันนี่ถ้าชาวเน็ตไม่จ้องด่านางนะ
ป่านนี้นางเปิดตัวไฮโซไปแล้วล่ะหวานสักขนาดนั้น
ทุกคนก็เลยมุ่งเป้าไปที่ คุณแต้วกับคุณไนนะฮะประไนเนี่ย
นะก็ว่าใช่คู่นี้กันหรือเปล่าใช่ป่ะ
ทำไมคุณแม่ดูคุณแม่มาถามหนูทำไมคุณแม่เป็นคนเปิดเรื่องนี้
ฉันไม่รู้เอาฉันไม่ได้รู้จักเขาจะไปได้ไงต้องไปถามเจ๊มอยสิ
ไม่คุณแม่คุณแม่พูดเล่าข่าวเรื่องนี้ดูห่างเหิน
ทำไมอะ คุณแม่เป็นคนเปิดคู่นี้
เขาเอาก็เรื่องวุ้นเส้นไงที่คุณแม่หลุดออกมารายการวันนั้นไง
อุ้ย ก็แม่ก็วุ้นเส้นก็เป็นเพื่อน
แต่ไม่ได้รู้จัก ก็เพราะคุณแม่นั่นแหละทำให้เขารู้เป็นใคร
ไม่มีใครลุมด่านางนางคงเปิดตัวไปตั้งนาน
เพราะพอคุณแม่พูดปั๊บทัวร์ลงเลยไง
ไม่ใช่ทัวร์ธรรมดาคุณแม่มาหาทัวร์ด้วย

ก็สรุปเขาใช่เขาหรือเปล่าเจ๊มอยบอก
ทำไมเขาเป็นแฟนไม่ได้เราจะไปลุมเขาทำไมอะ
ก็น่าจะเปิดตัวแล้วล่ะ
บางทีเขาอาจจะไม่เปิดคุณแม่มันยังไม่ชัวร์ไง

แต่อันนี้สิอเล็กอะอเล็กอะอเล็กกับเต้ยอะเห็นแบบหวานกัน
มีแบบว่าขับรถไปแบบว่าพักกันที่แบบบนดงบนดอยทำอาหารใส่กันไปมา

ถูกจับตามองว่าความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกจะแปลกไง

ล่าสุดอเล็กเนี่ยเขาก็มาเปิดเผยนะว่าความสัมพันธ์ของของของเขากับเต้ยเนี่ยนะ

พร้อมกับลดสถานะเหลือแค่เพื่อนนะคะ
ซึ่งก็ส่วนสาเหตุที่เลิกกันนั้นไม่ขอบอกดีกว่า
เพราะว่ายอมรับเสียดายเวลาที่คบกัน

ล่าสุดเขาบอกว่าสำหรับข่าวเมาส์เลิกเรื่องเลิกเนี่ย
เต้ยจริงแล้วเขาบอกว่าเราสองคนเนี่ยทำการตกลงกันแล้วว่าจะลดลงระดับความสัมพันธ์ลง
เพราะเราคบกันมามันก็มีเรื่องให้จูนกันอีกเยอะ
เราก็คุยกันจริงว่าควรเดินทางนี้กัน
ณตอนนี้เราลดความสัมพันธ์กันเป็นเหลือแค่เพื่อนเราก็ยังรักกันอยู่
แต่ว่ามันถือว่าเป็นโชคดีเราก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันพร้อมที่จะคอยซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน
ก็เลยไม่ได้เสียใจทั้งคู่ถามว่าเสียดายเวลาไหมเขาบอกก็เสียดายนะครับแล้วก็เสียใจ
อย่างที่บอกระยะเวลาที่คบกันมาเนี่ยเราสองคนได้โตขึ้นเราได้เรียนรู้ศึกษากันโดยตลอด
ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมันมีค่าที่สุดมีอะไรดีๆที่ให้จดจำมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะฮะเล็กไม่สามารถบอกได้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
กลัวไหมที่เต้ยจะถูกมองว่าเพื่อนในกลุ่มไฮโซนะคบจากไฮโซอะไรอย่างเงี้ยคือในกลุ่มของเขาใช่ไหมล่ะ
รณี คุณแต้วณฐพร คุณเต้ยจรินพร คุณมิวนิถา คุณมิ้นท์ชลิดา เป็นห้าสาวที่รวมกลุ่มกันในในแก๊งช่องสาม ซึ่ง สี่คนเนี้ยอะคุณมิ้นก็คือคบกับคุณภูผาใช่ไหมคะ อ๋อได้แฟนรวยหมดทุก คน
คุณแมทก็คุณสงกราน คุณมิวนิถาก็เพิ่งแต่งงานไปใช่ไหมคะกับไฮโซเซน
แล้วก็ล่าสุดก็คือน้องแต้วนี่แหละที่บอกว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับไฮโซไนเมื่อกี้
ซึ่งหลังจากที่มีเหตุการณ์น้องแต้วเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าที่ชาวเน็ตเขาวิเคราะห์กันว่า
เดี๋ยวสักพักอเล็กกับเต้ยต้องเลิกกันแน่นอน

เพราะบอกว่าในกลุ่มคบแต่ไฮโซ

มาวันนี้ก็ตัดสินใจที่มาบอกสื่อว่าห่างกันแล้ว

คนจะหาว่าเลิกกับเราเนี่ยเพราะว่ามีแฟนไฮโซ

คุณมดดำพอรู้ไหมคะแฟนใหม่เต้ยคือใคร?
รู้จะไปรู้จักเขาได้ยังไงล่ะ
สรุปแบบว่าที่เลิกกับอเล็กนี่เพราะมีคนใหม่เหรอ?

มีการคาดการณ์ประมาณการเมาส์มอยกันว่า

แต่ว่าอเล็กเขาก็มาพูดนี่ไงบอกว่าเต้ย

ก่อนหน้านี้แฟนน้องเต้ยก็คือน้องอเล็กเรนเดลเนี่ย

อะไรฉันไม่รู้

ประเดิมละครช่องสามคู่กับพระเอกเบอร์ใหญ่เลยนะฮะ
ก็มีสิทธิ์ขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ด้วย
ก็แน่นอนนะครับว่าคุณโบเมลดานั้นเซ็นสัญญา
เป็นนักแสดงคนใหม่นะฮะในสังกัดของทางช่องสาม
งานนี้นะฮะทำเอาแฟนๆลุ้นไม่ได้ว่า
โบเนี่ยนะฮะจะเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไร
ล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะละครที่
น้องโบเล่นนะครับก็คือมนรักหนองผักกระแยง
คืออะไรนะ อีกรอบค่ะ มนรักหนองผักกะแยง นะฮะเป็นของค่ายของคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์นะฮะ
แล้วก็ประกบคู่กับพระเอกใหญ่เลยนะคุณณเดชน์ คูกิมิยะ
ซึ่งจะมีกำหนด fitting ในเดือนหน้านะครับเรียกว่ามาครั้งแรกก็ขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ของทางช่องเลยนะครับ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่มีข่าวว่าน้องโบนั้นจะมาเล่นเรื่องมิติที่สามแทนคุณแต้วณฐพรนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะนางเอกยังคงเป็นแต้วเหมือนเดิม
นะฮะอ้าวไปดูคุณไอ้อ้ำบ้างคุณไอ้อ้ำกลับมาถ่ายละครบ้าง
ตอนนี้นะฮะก็นางก็เป็นซุปตาของประเทศไทยนี่แหละ
ล่าสุดคุณไอ้อ้ำเริ่มกลับไปทำงานถ่ายละครเหมือนเดิม
ระหว่างที่คุณไอ้อ้ำเนี่ยพักกอง
นางก็แอบไปซื้อลอตเตอรี่หยิบแบบไปปึกเลยนะ
แต่ปรากฏทีมงานมาขัดลาบนางอะไปดูฮะ ใครได้
พี่หนุ่มนั่นใครนะที่ตามอ้ำอยู่นั่นน่ะ
ผู้จัดการพิงกี้ด้วยอะ แสบสุดนะ เป้ เป้ภารดาไง
เต้ปาราดาเต้แสบยังไงเธอรู้ไหมเมื่อก่อนเนี้ย เต้เนี่ยมีคนอยากเจอกับอ้ำมากเต้ ทำไมอะ

แล้วพาไปอ้ำอ้ำก็เบอร์ไงเปิดไปกดกิ่ง
อ้ำแล้วก็หลอกให้เขาถ่ายเงินเต้ได้เงินตั้งหลายหมื่นเธอ
ไปหลอกไอ้อ้ำก็เบอร์ไปถ่ายด้วยไงตอนนั้นน่ะ

ที่ไปงานที่เอาผ้าปูแล้วพี่อ้ำงงว่าเป็นงานแบบว่าอะไรวะ
นี่แหละคู่ปรับไอ้อ้ำจริง
วันดีคืนดีเอ้าเธอมาบ้านฉันทำไมล่ะ
เออมานี่ก่อนมาถ่ายรูปก่อนมา
ก็เบอร์มันก็คงยังคิดไม่ทันอะ
ได้บอกมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแป๊บนึงอ้ำถือของก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอะ
ไปเก็บเงินเขาห้าหมื่นค่าถ่ายรูปกับอ้ำไงเธอ

เอาพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
ซานิแฮปปี้ โอ้โหเป็นสาวน้อยร้อยหน้า
เดี๋ยวกลับมา
ดูหน้าหน้า หน้า หน้าซานิเขาบอกบอกว่า happy มากๆเลยนะ จิตไหมล่ะ

ทักนางนะแล้วนางก็น้อมรับเลยนะว่า

เพราะว่าเจอทีไรหน้าเปลี่ยนทุกที
ซานินี่ก็คือซานินิพาพรนะคะ

คนนึงไปเลยอะ อันนี้สวยเลย ก็มันผอม ไม่ไม่ไม่แอปพลิเคชัน สวยไหม แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่นะเธอต้องดูตัวจริงคุณจะไปว่าเขาอย่างนั้นสิ ไม่ตัวจริงก็ยังเหมือนเดิมเนี่ย นี่ก็มีคนจ้างนางสมมติได้มีคน

แล้วเนี่ยนะคนก็มาจ้างนางอีกนะเป็นคนเดิมเพราะว่าจำ
ได้ว่านางคือชานี้

นางเปลี่ยนไปเลยอะ อ้าว อันเนี้ย ใช่ เหมยตัวเนาะเหมยตัวทำได้อย่างนี้นะตอนนี้

ผอมตัวเล็กเลยเหมือนตูนะ ไม่ คุณต้องทำหน่อย
พอแล้ววันนี้ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีค่ะ